ประจำวันพระสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เที่ยงตรงเป๊ะแบบนี้เรามาอยู่หน้าจอกัน
เพื่อจะเล่าข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
อยู่กับคุณอาบริยาผมสืบสกุลอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

คุณผู้ชมนอกจากดูข่าวแล้วยังสามารถส่งไลน์
ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารกันได้
ผ่านทางไลน์หน้าจอนี้นับดูนะคุณสืบสกุล
วันนี้พฤหัสแล้วใช่ไหม ศุกร์เสาร์
เลือกตั้งแล้วอะ เร็วนะ
เร็วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะ
วันอาทิตย์นี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อย่าลืมไปแสดงพลังไปใช้สิทธิ์ของตัวเองในครูหา
ใช่ครับกากบาทของท่านมีค่าอย่างมาก
เพื่อให้เห็นอนาคตของประเทศชาตินั่นเองนะครับ
ส่วนวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็เป็นวันเกิดครับ
วันเกิดของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ก่อนหน้านี้นายกบอกว่าก็ไม่ต้องมามอบกระเช้าอวยพรนะฮะ
อวยพรกันเฉยพอนะครับไม่ได้มีการจัดงานต่าง
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็อวยพรพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

ส่วนวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะไปถามทางหัวหน้าพักการเมืองต่าง
หรือว่าผู้บริหารของพักการเมืองต่าง
ว่าจะกล่าวอวยพรให้แก่พลเอกประยุทธ์หรือไม่
บางคนก็อวยพรบางคนบอกไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า
คุณอยากรู้ไหมว่ามีใครที่อวยพรบ้างและมีใครที่ไม่พูดดีกว่าบ้างนะครับ
และให้กำลังใจเนื่องในวันเกิดวันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นแฟนเพจที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปล่อยคลิปวีดีโออวยพรพลเอกประยุทธ์ในวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ก็วันนี้ครบ หกสิบห้า ปีแล้วนะ
โดยเป็นการบอกเล่าถึงความเป็นมาว่ากว่าจะถึงวันนี้
บ้านเมืองที่สงบเศรษฐกิจที่เดินหน้า
เพราะมีลุงคนหนึ่งเสียสละมากมาย

เราจะปล่อยให้ประเทศเผชิญกับวิกฤตอีกหรือไม่
ถ้าไม่เราต้องช่วยลุงขอพลังเงียบออกมาช่วยลุง

ภาพถ่ายภารกิจของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
รวมถึงบทความแล้วก็คำที่ให้กำลังใจ

ดิฉันอยากรู้ฝากฝั่งพรรคการเมืองบ้างอะคุณ ฝากฝั่งพรรคการเมืองแหมทีมข่าวของเราก็ไปถามนะ ช่างถามจ เออ
ไปถามคุณสุดารัฐเกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ออกหาเสียงกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ก็ถามว่าวันนี้วันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์มีคำ

คุณหญิงหน่อยกล่าวว่าก็ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์เข้าสู่สนามการเมือง
แต่ขอให้ปฏิบัติในฐานะพักการเมืองอย่างเท่าเทียม
เพื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ
ด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจว่ายังไงไหมคุณ
ก็ว่าสิคะไปลงพื้นที่ไงไปช่วยผู้สมัครหาเสียงแถวลาดพร้าวแถวจตุจักรเนี่ย
ก็ไปถามคุณธนทรเหมือนกัน
นี่คุณธนทรบอกว่าคือบอกแค่สั้นแล้วสีหน้าสีตายิ้มแย้มนะ

ข่าวของเราถามว่าคุณธนทรอวยพรวันเกิดพลเอกประยุทธ์ไหม

ขณะที่นายชัดชาติสิทธิพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงเขตหลักสี่
หลังจากที่เมื่อวานนี้โอ้ไปลงเข้าสงเข้าสาร
ไปดูสตรีทฟู้ดแล้วก็ไปดึกดื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเช้านี้ก็มาที่เขตหลักสี่นะครับ
ซึ่งระหว่างทางมีคุณป้าคนหนึ่งมาแนะนำตัวว่าตัวเองชื่อตู่
ผู้สื่อข่าวจึงได้ถามนายชัดชาติไปว่าอยากจะพูดอะไรกับพี่ตู่หรือไม่
นายชัดชาติก็ได้ตอบติดตลกจริงผู้สื่อข่าวก็ถามหยิกแกมหยอกเหมือนกัน
พูดอะไรกับป้าตู่หรือจะพูดอะไรกับตู่ดีนะครับ
นายชัดชาติบอกว่าพักผ่อนเยอะนะ บอกแบบนี้นะครับ
อันนี้ฝากฝั่งการเมืองเขานะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องจับตามองอยู่นะครับ
ว่าการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ละพักจะหาเสียงใหญ่อย่างไรบ้าง
ก็มีกำหนดออกมานะเพื่อไทยก็ ยี่สิบสอง มีนาคม
พรุ่งนี้ไทยญี่ปุ่นดินแดงเหมือนอนาคตใหม่เหมือนกันนะครับ
ก็ไปสนามกีฬาเวทหนึ่งไทยญี่ปุ่นเหมือนกันพรุ่งนี้นะครับ
เมื่อกี้เห็นคุณสืบสกุลพูดถึงเพื่อไทย
ดิฉันพาไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานหน่อยละกันค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่สะแก้วคุณผู้ชม
คือนายสรวงเทียนทองผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยเนี่ย

ชาวบ้านชาวช่องก็มานั่งฟังปราศัยหาเสียงกันเต็มเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมดูนะจู่ลมมันแรง
แล้วโครงเหล็กของเวทีเนี่ยมันล้มมันเอ็นมันพับลงมา น่ากลัว
ในจังหวะนี้เกือบจะโดนตัวผู้สมัครนะ
แต่ว่าโชคดีที่ทางคุณสรวงหันไปเห็นพอดี
แล้วเหมือนกับพยายามจะเอามือยันเอาไว้
แต่โครงเหล็กคุณผู้ชมมันหนักมาก

ใช่ค่ะต้านไม่ไหวก็ต้องกระโดดหนีลงมาข้างล่างเวที
คือชาวบ้านที่เขาฟังปราศัยอยู่ก็ตกอกตกใจ
แต่หลังจากที่ทีมงานลากโครงเหล็กออกแล้วเนี่ยนะคะ
นายสรวงก็ขึ้นไปปราศัยต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ร่ำลาชาวบ้านแยกย้ายกันกลับ

เพราะว่าช่วงที่ปราศัยหาเสียงอย่างอาทิตย์ที่แล้ว
พักภูมิใจไทยก็เหมือนกันคุณ

เลขาพักกำลังขึ้นปราศัยอยู่เลย
แต่ตอนนั้นเนี่ยฉากหลังอะมันก็ลมแรงเหมือนกัน แต่โชคดีที่มันเอนไปด้านหลังไง เออมันหงายไปด้านหลังนะครับก็มี
รถพังเสียหายแต่ว่าคนบนเวทีเนี่ย ก็ปลอดภัยก็คล้ายๆกับอันนี้แต่อันนี้โอ้โหทับลงมา ตรงเวที เลยนะน่ากลัวนะครับช่วงนี้ก็ต้อง ไม่เป็นไรทับมา ข้างหน้า
เตือนกันหน่อยเรื่องของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นฝนกระหน่ำ

ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกลาง

รวมถึงการตั้งโครงสร้างการตั้งเวทีอะไรแบบนี้นะครับ